ทีนี้มาดูลุงพลกับป้าแตนหน่อยคุณผู้ชมนะครับ
วันนี้ท้ายที่สุดแล้วค่ะอายการจังหวัดสั่งฟ้อง
ทั้งคดีลุงพลแล้วก็ป้าแตนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่โดยตรงเลยนะครับ ใช่ค่ะ
อย่างที่ท่านทราบนะครับน้องชมพู่เนี่ยหายตัวไปจากบ้าน
แล้วก็อีกสองสามวันต่อมาไปเจอศพอยู่บนภูเหล็กไฟ
หายไป สิบเอ็ด พฤษภาปีหกสาม เจอศพคือ สิบสี่ พฤษภา
ใช่ ภูเหล็กไฟที่บ้านกกอกมุกดาหาร นะคะ ค่ะ
นายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่ถูกแจ้งข้อหาก่อน ใช่
เมื่อไม่นานมานี้สามสี่เรื่องด้วยกันค่ะนะฮะ
มีเรื่องการพาเด็กไปจากผู้ปกครองบีดามันดาทอดทิ้งเด็กจนเด็กเสียชีวิต
ไปเปลี่ยนแปลงเรื่องของสภาพศพก่อนจะมีการชนะสูตรของเจ้าหน้าที่
และข้อหาสุดท้ายเมื่อเพิ่งแจ้งเมื่อสัปดาห์ก่อนนี่เอง
คือเจตนาฆ่า เนี่ยข้อหาสูงสุดเลยนะคะ
และ ภรรยาของนายชัยพลก็คือป้าแตน ป้าแตน

พี่สาวของคุณแม่น้องชมพู่ เพิ่งถูกแจ้งข้อหาตามสามี
โดยพนักงานสอบสวนสพกกตูมเมื่อสองวันก่อน ใช่ค่ะ
ก็คือข้อหาเรื่องการร่วมกันเปลี่ยนแปลงสภาพศพ ก่อนที่จะมีการชันสูตร
พนักงานสอบสวนเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วต้องส่งต่อไปอายการ
ใช่ก็พนักงานสอบสวนเขาสรุปสำนวนเสร็จแล้ว
ขั้นตอนเลยค่ะก็คือสรุปสำนวนเสร็จต้องส่งอายการ
วันนี้ที่สุดแล้วอายการสั่งฟ้องทั้งคู่เลยนะคะ
นี่วันนี้ภาพที่ไปอายการนะฮะ ครับ ใช่ค่ะ ป้าแตนถามว่าเครียดไหม
แตนบอกเครียดเหมือนกันนะคะป้าแตนลุงพลแล้วก็ทนายความ
คุณรัชพลศิริสาครวันนี้เดินทางไปที่สำนักงานอายการ
จังหวัดมุกดาหารค่ะครับทนายรัชพลเนี่ยเปิดเผยบอกว่า
วันนี้เนี่ยพาป้าแตนเข้ามาพบอัยการจังหวัดซึ่งต่อจากนี้ก็ยังไม่ทราบว่า
อายการจังหวัดจะยื่นส่งฟ้องพร้อมกับตัวป้าแตนเลยหรือเปล่า
ก็คือจริงแล้วส่งฟ้องแล้วนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่
จะต่อสู้คดีให้ถึงที่สุดเพราะเชื่อว่าลุงพลแล้วก็ป้าแตน
คือผู้บริสุทธิ์ แล้วก็บอกป้าแตนบอกว่าให้เตรียมหลักทรัพย์
มาประกันตัวห้าหมื่นบาทนะคะป้าแตนก็บอกตรงว่าเครียด
เครียดเหมือนกันแต่ก็พร้อมที่จะสู้คดีค่ะ
ถ้าเราเจอเรื่องแบบนี้ใครๆก็มีความเครียดกันบ้าง แต่ว่าเราจะเอาความเครียดนำมาทำลายกำลังใจเราไม่ได้เราก็ต้องสู้ ค่ะเห็นว่ามีการเตรียม

ว่ามีการสั่งฟ้องลุงพลแล้วก็ป้าแตน
โดยเฉพาะลุงพลเป็นจำเลยที่หนึ่ง

พรากผู้เยาว์สองทำให้คนตายโดยเจตนา
ปล่อยประละเลยให้เด็กจนถึงแก่ความตาย

ถูกแจ้งข้อหาเดียวนะคะก็คือร่วมดัดแปลงสภาพศพ
ซึ่งในส่วนของลุงพลค่ะมีหลักฐานเชื่อมโยงไปถึง
ก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหา ทำให้คนตายโดยเจตนาด้วย
ทางอายการเองก็บอกว่ามีหลักฐานพร้อมสืบ
ส่วนหลักฐานที่จะเชื่อมโยงไปถึงป้าแตน
จนกระทั่งมีการแจ้งข้อกล่าวหาดัดแปลงสภาพศพ
นี่ก็มีเหมือนกันเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์
นะคะ ก็เมื่อประมาณ สี่ห้า วันก่อนเอง
ที่ได้แจ้งให้ทาง เจ้าพนักงานตำรวจ
ไปแจ้งข้อหา กับ นางสมพรเพิ่มว่าร่วมกันกับ
นายชัยพลในการดัดแปลงศพด้วย
ก็คือข้อหาของป้าแตนในวันนี้
ซึ่งเราจะเห็นว่าเราถึงแม้ฟ้องพร้อมกันก็จริง
แต่มิได้หมายความว่า นางสมพรกระทำความผิดร่วม
กับ นายชัยพลโดยสิ้นเชิง
การร่วมนั้นได้ร่วมภายหลังจากที่
น้องชมพู่ถึงแก่ความตายไปแล้วเฉพาะข้อหาที่
แล้วก็ล่าสุดค่ะเราได้รับคำยืนยันจาก

สารอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวทั้งลุงพลและป้าแตน
ในระหว่างการพิจารณาคดีโดยไม่มีเงื่อนไขการประกันตัวนะคะ
ลุงพลตีราคาประกัน ห้าแสนบาท
ส่วนป้าแตนหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทนะคะ
นายรัชพลบอกอีกว่าสองคนมีกำลังใจดี
ที่จะต่อสู้คดีเพียงแต่เหนื่อยล้ากับสิ่งที่เกิดขึ้น
แล้วก็หลังจากนั้นนี่ค่ะรีบกลับบ้านไปพักผ่อน
ครับ ก็ต้องไปดูรายละเอียดในสำนวนคดีกันนะฮะ
ซึ่งก็คงจะอยู่กับเจ้าหน้าที่นั่นแหละ ค่ะ
ว่าการร่วมกันเปลี่ยนแปลงสภาพศพ
ที่ว่านางสมพรหรือว่าป้าแตนไปร่วมกับนายชัยพลหรือว่าลุงพลเนี่ย
ไปร่วมเปลี่ยนแปลงแบบไหนอะไรยังไง
แต่อายการบอกว่าก็เป็นช่วงที่น้องเสียชีวิตไปแล้ว